สามสิบสามเอ็ดหนึ่งวันจันทร์แล้วสินะ เป็น ค่ะ ทำไมคะ?
เริ่มต้นเดือนใหม่ ค่ะ เริ่มต้นเดือนใหม่ เท่านั้นเองนะคะ
ก็ใครที่มีความหวังอะไรก็ทำกันไปเนี่ยนะคะเอาแต่ตอนนี้เรานำเสนอข่าวแปลก
ให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยเนี่ยนะคะที่อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
จังหวัดสกลนครเขาบอกมีพระพุทธรูป แต่เป็นพระพุทธรูปที่เป็นจอมปลวกอะ
เกิดขึ้นมาจากจอมปลวก เกิดมาจากธรรมชาติ
ไม่ได้มีใครไปปั้นไว้เนี่ยนะคะและเกิดขึ้นริมถนนแบบนี้นะคะ
ความสูงประมาณแปดเซนติเมตรค่ะเป็นรูปเหลี่ยมเหมือนฐานพระพุทธรูปทั่วไปเลยนะ
เหนือฐานเป็นลักษณะคล้ายพระนั่งประนมมือสวดทรงเหมือนพระพุทธรูปทุกอย่างเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าของบ้านเอาเชือกฟางมากั้นไว้แล้วเอาร่มมากางบังแสงแดดให้ด้วย
เจ้าของบ้านชื่อ คุณคำ ปุ่นค่ะ บอ กว่าก่อนที่จะเจอจอมปลวก แล้วนี่เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่
มีกิ่งไม้หน้าบ้านหักลงมาข้างจอมปลวกแต่ไม่ได้ทับจอมปลวกนะ
จากนั้นค่ะนอนหลับฝันไปฝันว่าได้กราบพระพุทธรูปก็ไม่ได้คิดอะไร
รุ่งเช้าตื่นมามาเอากิ่งไม้ออกค่ะเพราะมันหักลงมานะก็ต้องเอาออกนะคะ
มาเจอจอมปลวกรูปร่างเหมือนพระพุทธรูปในฝันเลย
เห็นที่ฐานไหมคะเอาแป้งค่ะ เอาแป้งมาทาเรียบร้อยนะคะ
เป็นพระพุทธรูปฐานขาวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เจ้าของบ้านเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวลองแล้วกันวันจันนี้นะคะ
ส่วนอีกเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง
เขาบอกเป็นหัวมันขนาดใหญ่รูปร่างเหมือนข้อมือมนุษย์
ทำเป็นลักษณะโอเค

แล้วมันขึ้นอยู่สวนหลังบ้านของในเขียวและนางสมบล

โอเคจริงๆ โอเคมากหลายนิ้วด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนจะขุดพบหัวมันโอเคเนี่ย
ลูกสาวอยู่ที่สหรัฐ โทรมาบอกว่าฝัน
แม่ฝันพ่อฝันฝันว่ามีคนท้อง
ท้องแก่ด้วยมาหักมือในสวนหลังบ้าน
ต่อมารู้สึกอยากกินมันก็เลยเดินไปขุดมันที่ปลูกไว้สวนหลังบ้านนี่แหละ
ขุดลงไปอ้าวเจอมันโอเคค่ะ

แต่เขาบอกว่ามันมีหกนิ้วนะ แล้วก็มีลักษณะโอเคด้วยอะ
น้ำหนักสามกิโลกรัมนะคะก็เลยนึกถึงที่ลูกสาวเล่าความฝันให้ฟัง
ก็เลยถ่ายรูปเจ้ามันโอเคส่งให้ลูกสาวดู
ลูกสาวยืนยันบอกนี่เหมือนในฝันหนูเลยพ่อ
ก็เลยนิมนต์พระมาทำพิธีสวดบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ
เจ้าที่เจ้าทางส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบนะคะ
อ้าวก็แล้วแต่จะมองแล้วกันนะคะ